สวัสดีครับ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
เจอกับเราสามคนแบบนี้ผมชนะคุณชิสาและคุณจูด้งครับ
ใช่ครับ เจอกันแบบนี้นะทุกวันเลยค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์นะคะบ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงสิบห้านาทีค่ะ
ใช่ครับ บ่ายวันจันทร์เนอะง่วงจังเลยจูด้งทำไงจะได้ไม่ง่วง
ถ้าอยากง่วงท่านถือว่าถ้าไม่อยากง่วงนะครับส่งไลน์เข้ามาพูดคุยกับเราได้นะครับ
ที่ไลน์แอดไทยรัฐทีวีหูวันนี้คุณผู้ชมฝนตกมาก หรือบ้านใครฝนตก
ไลน์มาบอกเราหน่อยนะครับ ครับ เอออะสภาพอากาศเป็นยังไงทานข้าวหรือยังง่วงไหม
อยากฟังเรื่องอะไรก็พูดคุยกันผ่านไลน์ได้เลย เอาจริงอยู่ไทยรัฐอยู่กับพวกเราไม่มีง่วง
เพราะว่าล่าสุดนะครับเตรียมแล้ววาระแห่งชาติมาเชียร์มวยกันดีกว่าครับ
ที่บอกว่าวาระแห่งชาตินี่แหละครับไทยรัฐทีวีให้คุณผู้ชมนะครับได้เชียร์ทีมชาติไทย

แหลมศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นนักชกขวัญใจชาวไทย
จะกลับมาทวงเข็มขัดแชมป์โลกอีกครั้ง จะเจอกับเจสซี่โรดริเกสนะครับ
ถ่ายทอดสดเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ เวลา เก้าโมงครึ่งนะคะ
จากเมืองซานอันโตนิโอรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกาค่ะ
สามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้ที่หน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
มาลุ้นเจ้าแหลมกัน หมัดหนักของเจ้าแหลมนี่แหละ

คุณผู้ชมครับวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายนะฮะ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยช่วงของสบัดข่าวเด็ด

ที่นครนายกสาวใจเด็ดไลฟ์สดจับขโมยงานนี้จับได้หรือไม่ต้องติดตาม
เรื่องนี้ก็ระทึกไม่แพ้กันกลุ่มวัยรุ่นไล่ฟันกันเข้าไปในร้านขายของชำ
งานนี้เจ้าของร้านตกใจหนีกระเจิงคนละทิศคนละทางเกิดอะไรขึ้นต้องติดตาม
ที่จังหวัดเพชรชบูรณ์ครับรถกระบะคันนี้โอ้โหจะบินไปแตะขอบฟ้า
พุ่งไปซะอย่างนั้นนะฮะเอ้าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด
ใน คู่ กัด สะบัด ข่าว คู่ กัดสะบัด ข่าว
บอกเลยนะทุกวันนี้มันมีแต่เรื่องเครียดนะคุณชิสาคุณจูด้ง
ใช่ครับ แต่ถ้าเครียดตามไปก็ไม่ดี
ถามอย่างนี้คุณชนะเคยซ่อนเงินภรรยาไหมครับ
ผมนะไม่เคยซ่อนอะไรอยู่แล้วมีอะไรผมก็ให้หมดแล้ว

เฮ้ย มันโคตรดีอะ

มาทางดีซะแล้วค่อยไปถามวันอื่นวันนี้อย่าเพิ่งถาม
เอางี้คุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้เขาซ่อนเงินภรรยาแบบซ่อนเนียนมาก
จะเนียนขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูในช่วง

คือแบบว่า เราก็ว่าทำไมเครื่องมันแปลกๆ มันดังคือคือคือ

ผัวซ่อนเงินเมียจ้า

เจอที่ไหนยังกล้าถามว่าเจอที่ไหน

โอ้ ซ่อน เนียน อยู่นะ แนบ เนียน แนบเนียนแต่ก็ไม่เนียนอยู่ดี

แล้วคุณสามีเนี่ยตอนที่รับมอบเนี่ยยิ้มมาเลยนะ

เป็นเขาเรียก ว่าเครื่องปรับอากาศนะ คุณผู้ชมค่ะ อ๋อเหรอ

แต่ว่าคุณสามีก็ถามว่าเอาเจอแล้วเหรอ
แสดงว่ามันมีหลายที่หรือเปล่า?
เฮ้ย เจอตรงไหนถามว่าเจอตรงไหน
แสดงว่าอาจจะมีหลายที่หรือเปล่า
โอ้โห ซ่อนเก่งมากเลยนะครับ
คุณควรจะชื่นชมภรรยานะ
ภรรยาเนี่ยเป็นคนที่หาเงินเก่ง

หมดก็นั่นไง โอ้ ตายแล้วนะ

ก็คือที่ที่อันตรายที่สุด

เช่นกระเป๋าเงินของภรรยาเลยหรือเปล่า

ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด

นี่กลับไปเย็นวันนี้คุณชิสาเริ่มคุยที่บ้านแล้ว

สามหมื่นสี่หมื่น ใช่นะเผื่อจะได้ลาภลอย

ผู้ชายคนหนึ่งเขาขี่รถไปซื้อน้ำผึ้งข้างทาง

เถียงกันเรื่องอะไรก็ไม่รู้

น้ำผึ้งแท้เหรอครับ ขวดเท่าไหร่พี่ แท้ค่ะ ขวดละ
ขวดละสี่ร้อยนะอ่าแล้วมันลด
ราคาได้ไหมอะ ลดไม่ได้ค่ะช่วงนี้น้ำตาลมันแพงช่วงนี้น้ำตาลมันแพง ค่ะลดไม่ได้ ช่วงนี้น้ำตาลแพง น้ำตาลแพงนะ ลดไม่ได้เลยแต่เป็น
น้ำผึ้งแท้เหรอเอาเป็นน้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ได้พี่ขอบคุณนะเอาขอบคุณนะ โอ้ย น้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอจูด้ง มันแท้ได้ยังไงอะนี่คือเขาเถียงกัน

แพงเขาก็เลย หูต้องสี่ร้อยไหมคะต่อได้ไหมอะ แม่ ใช่ เออ

น้ำผึ้งแท้ แต่ว่าผสม
น้ำตาล โอ้ ก็คือน้ำตาลมัน

แท้ที่มีน้ำตาลน่ะดิ นั่นน่ะสิฮะ สรุป ขวดละสี่ร้อยเอาไหมอะ
เอาเอาเอาเอา เอาไว้กินเองเหรอไม่เอาหรอก เอาไปกินเองเหรอ โถ่ แต่ว่าคุณชนะเขาชอบน้ำผึ้งนะ
มันก็จะหวานชุ่มคอดีต่อ
ช่วงไหนล่ะ เช้าสายบ่ายเย็นก่อนนอนเนี่ย
ยืมก่อนนอนนะดี หลับสบายเลย อะแล้วแต่ตามอัธยาศัยนะจูด้งนะ ค่ะ ชุ่มคอเลยขอบคุณ คลิปด้วยนะครับจากนะครับผู้ใช้พาสสกอร์หนึ่งหกแปด
ครับ เดี๋ยวเราจะพักกันอีกครู่เดียวนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
เอาล่ะคุณผู้ชมเริ่มจะส่งข้อความมากันเยอะส่วนใหญ่พูดถึงเรื่องของสภาพอากาศนะ
มันเปลี่ยนแปลงบ่อยจริง สัปดาห์นี้ช่วงต้นต้นสัปดาห์จะมีฝนหลายพื้นที่แหละ
เช้าก็แบบนึงกลางวันแบบนึงยิ่งช่วงเย็นก็อีกแบบโอ้โหช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแฟนบ่อย เปลี่ยน
เปลี่ยนแปลงนะ เอาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยที่นี่เขาบอกว่าพายุเข้าอย่างหนักเรียกได้ว่าต้นไม้ต้นใหญ่ล้มคลืนลงมาเลยครับ
นี่เจ้าต้นไม้ต้นนี้นี่แหละครับโอ้โหแล้วตอนกลางคืนด้วยนะล้มลงมาแบบนี้ครับ
เหตุผลเพราะว่ามันถูกพายุพัดแล้วมันล้มยังไงมันล้มทับเถียงนาบริเวณกลางทุ่งนาบ้านกกมะค่า
ตำบลร่องคำอำเภอร่องคำจังหวัดกาลสิน หล่นลงมาทับลงมาอย่างนี้มันส่งผลให้เถียงนาพังเลยครับ
แล้วรถซาเล้งพังอีกคันหนึ่งที่สำคัญมีคนบาดเจ็บก็คือนายเจตจำนงบุรีรัตน์อายุสี่สิบปีได้รับบาดเจ็บนะ
มีอาการก็คือปวดบวมที่ต้นขาด้านซ้ายเจ้าหน้าที่ครับก็ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนที่จะนำตัวเนี่ย
ส่งโรงพยาบาลร่องคำเอาไปถามคนเจ็บหน่อยนี่ต้องล็อกเอาไว้เลยนะแล้วค่อยเคลื่อนย้ายตัวแบบนี้
ที่บอกว่าตอนแรกเจ็บขาแต่ต้องล็อกคอไว้ด้วยเพราะอะไรไม่รู้จริงว่าส่วนไหนเจ็บเพิ่มเติม
นายเจตจำนงก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยกำลังจะเอารถซาเล้งเข้าไปเก็บในเถียงนา
แล้วจะออกไปหากบหาปลาก็ฝนมันตกนี่ใช่ไหมล่ะ
แต่จู่ระหว่างที่เขาจูงรถซาเล้งเข้าเถียงนา ต้นไม้ต้นเนี้ยโอ้โหอยู่ๆ ครับ
มันก็ลั่นเลยมันลั่นเปี้ย แล้วก็ล้มทับเถียงนา
แล้วก็ร่างของตัวเขาเองโดยไม่ทันตั้งตัว
ประกอบกับว่ามันมืดอะคุณชิสาคุณจูด้ง
พอล้มทับไปแล้วตัวเขาเองพยายามตะเกียกตะกายทุ่มเท
ประสานรถพยาบาลให้การช่วยเหลืออย่างที่เห็นนี่แหละครับ ค่ะ
อีกที่หนึ่งก็เจอเหมือนกันคือที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
เกิดลมพายุและฝนฟ้าขนองหลายพื้นที่
โดยเฉพาะที่นี่แหละค่ะวัดบ้านไร่เก่าหมู่สามตะมนเทพนครอำเภอเมือง
ต้นศักดิ์สูงกว่าสิบเมตรเนี่ยค่ะคุณ
พังแบบโค้นลงมาทั้งทั้งรากถอนรากถอนโคนเลย

แต่ว่าเคราะห์ดีที่ท่านหนีออกมาได้ทันนะคะ

พระรูปนี้ที่ว่าก็คือพระธวัชชัยชิตมาโรค่ะ

บอกให้ฟังว่าหลังช่วงบ่ายสามโมงเนี่ย

จู่ก็มีลมพายุฝนพัดมา

เห็นแล้วล่ะว่าต้นศักดิ์มันกำลังจะล้มลง
ถ้าไม่ดีท่านก็เลยรีบหนีออกมา
แล้วก็พอพ้นกุฏิไปได้ไม่นานเนี่ย
ต้นศักดิ์มันก็ล้มทับกุฏิหลังนี้เลยอะค่ะ

สุดไปเลยค่ะแล้วยังมีการล้มทับกุฏิหลังอื่นอีกด้วยนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้หลายพื้นที่นะ
ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงคือภาคเหนือภาคกลาง

พายุฤดูร้อนนะบางทีมันก็มาแรงนี่

ใช่ครับชุ่มฉ่ำกันไปหลายพื้นที่

อย่างเจ้าของร้านค้าร้านนี้

เธอก็เลยอยากจะพิสูจน์ให้เห็นด้วยตาของตัวเอง

มีขโมยมาไหมปรากฏว่ามาขโมยจริง

ค่ะ เอาสิ หนูไลฟ์สดด้วย

มาสิ มาสิ

ช่วยด้วยค่ะ ขโมย ช่วยด้วยจ้า เอาหนีได้หนีไปเลย
ตำรวจดักไว้หมดแล้ว ให้ยอมตรงนี้นะ

จะไปไหน โดดลงไปเลย ช่วยด้วยจ้า ขโมยจ้า
เออมึงว่ายไปเลย เดี๋ยวให้ตำรวจดักหมดแหละ
ถ้ามึงไม่ขึ้นมานะ โอ้โห ไลฟ์สดไปด้วย คุณดู ใช่
แล้วก็พูดไปด้วย ใช่แล้วค่ะสุดท้ายเธอไล่กวดขโมยเนี่ย
จนขโมยหนีลงไปที่
คือเหมือนกับว่าจับได้แบบคาหนังคาเขาใช่ไหม
เอาอย่างนี้ค่ะเรื่องราวเป็นยังไงค่อยฟังกันไป
คลิปที่เห็นอยู่นะคะและเสียงที่ได้ยินเนี่ยเป็นเสียงของน้องเมน
หรือคุณเมธารินชัยธรรมเป็นลูกสาวของเจ้าของร้านปุ้ยไก่สด
ที่อยู่ในตลาดเกียรติปรุงอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกค่ะ
เธอมาที่ร้านค้าของเธอแล้วเธอเห็นสองสามีภรรยาคู่นี้แหละ

แต่จริงแล้วเธอบอกสองคนนี่แหละที่เธอเห็นในวงจรปิด

แล้วพอถามเนี่ยมาทำอะไรเขาก็บอกว่าไม่ได้มาขโมย
มาเก็บของเฉยทำทีเหมือนไม่ยอมรับ

เหมือนจะโดนจับได้หนีสิคะ
โอ้โหพอวิ่งไปเธอก็พูดนะเอาเธอวิ่งเอาฉันก็จะวิ่ง
เออวิ่งไปวิ่งไป

น้องเมย์เนี่ยก็ยังบอกอีกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ในตลาดเนี่ยโอ้โหของหายบ่อย

วันที่สิบเก้ามิถุนายนครับช่วงตีสามก็เลยดูกล้องวงจรปิดซะหน่อยดีกว่า
ก็เห็นนะว่าสองสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยเข้ามาขโมยของในร้านครับ
สิ่งที่ขโมยมีอะไรบ้างนี่ฮะนี่ขโมยแป้งสองรัง

ขนไปแบบนี้น้ำตาลปี๊บสองลัง ซอสพริกกาวเอาไปหนึ่งลัง ค่ะ
โอ้โหความเสียหายเนี่ยประมาณ สองพัน บาทนะครับ เนี่ยก็เมื่อคืนเลยนะครับ ครับ
ต้องเฝ้าดูกล้องวงจรปิดนี่แหละพอเห็นคนร้ายนี่ก็รีบขับรถมาเลย
เพื่อจับคนร้ายครับแต่คนร้ายก็วิ่งหนีไปไกลกว่าสามร้อยเมตร
ตามในคลิปเลยนะฮะก่อนที่ผู้ขายเนี่ยจะกระโดดน้ำหนีครับ
ตอนผู้ชายนะฮะเขากระโดดน้ำหนีส่วนผู้หญิงเนี่ยนะฮะหนีหายเข้าไปในพุ่ม
พุ่มไม้ครับโอ้โหเดี๋ยวไปชมภาพเหตุการณ์สักนิดหนึ่งฮะ

แล้วแล้วมันไปสุดอยู่ตรงที่คลองเขากระโดดลงคลองไปเลย พอกระโดดลงคลองไปปุ๊บแล้วผู้หญิงเขาบอกพี่รอหนูด้วยสิอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็หายไปในพุ่มตรงบ้านร้างค่ะ แต่เราก็จอดอยู่ตรงนั้นเลยนะ แล้วแฟน ใช่แล้วแฟนก็ไปดักหัวตะ อ่าอ่า ครับ จับตาดู

ไปดักตามเรียบคลองที่คิดว่าเขาจะขึ้นไป

แต่อย่างนี้สุดท้ายก็เหมือนกับว่ามีคนมาช่วยตามหานะ

ใช่แล้วค่ะรอบที่คนร้ายมาขโมยของรอบที่สองเนี่ยเขาไม่ได้อะไรไปนะ
แต่ตัวเธอเองก็บอกว่าไปแจ้งความที่สพบ้านนาแล้วแหละ
อยากจะให้ตำรวจติดตามผู้ก่อเหตุมาให้ได้หน่อย
เพราะพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเนี่ยถูกขโมยของมาหลายรอบหลายครั้งแล้ว
ตลาดอื่นที่อยู่ใกล้เคียงกันเนี่ยก็โดนขโมยเหมือนกัน
สรุปว่าตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้นะ
นั่นสิไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไง
แต่ก็ฝากเตือนเอาไว้ก่อนนะไม่ต้องไปถึงขั้นจับเองขนาดนั้นหรอก
เป็นห่วงนะเรื่องของเรื่องเป็นห่วงอันตราย

ครับ ครับคุณผู้ชมมาดูข่าวนี้กันสักนิดนึงครับ
วัยรุ่นครับเขาตีกันแต่มาตีกันในร้านครับ
เจ้าของเนี่ยอุ้มแมวอยู่ถึงกับหนีกระเจิงเลยครับ
โอ้อัน

นี่เจ้าของร้านกับแมวอยู่ตรงนี้
ใช่ อะ อุ้มอยู่ดีๆเพลินๆเลยเนี่ย

โอ้โหนี่ครับคุณผู้ชมเล่าอย่างนี้
เจ้าของร้านเนี่ยชื่อบังแอร์นะครับ
เขานำคลิปนี้เนี่ยไปโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ครับแล้วก็บอกว่า

เกือบตายนี่มึงจะฟันกันที่ไหนก็ได้
แต่ไม่ใช่ร้านกูกูนั่งอุ้มแมวอยู่ดี
กูผิดอะไร นี่บอกงี้นะโอ๊ ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านขายของชำในชุมชนแยกปากน้ำครับ
ชื่อว่าร้านกิติยุทธ์ครับ
เนี่ยคุณผู้ชมเจ้าของร้านเนี่ยนะคือ
คุณกิติชัยพุ่มสุขอายุยี่สิบเก้าปีหรือว่าบังแอร์นะคะ
แอร์เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณเที่ยงคืนของวันที่สิบแปด
เขาก็กำลังนั่งเล่นอยู่กับแมวเพลิน
จู่แล้วนะคะก็มีผู้ชายคนนึง
วิ่งทะเลอร์ทะล่าเข้ามาในร้าน

วิ่งถือมีดสปาต้าบุกตามเข้ามาไล่ฟันวัยรุ่นผู้ชายคนแรกที่เข้ามาเนี่ย
โอ้แล้วบังแอร์จะอยู่ไหวเหรอ บังแอร์ก็ตกใจอะดิลุกขึ้นหนีอย่างรวดเร็ว ไม่ไหวแล้ว
คำถามเกิดขึ้น แมว แมวไปไหน แมวก็บอกจะอยู่แล้วแมว ไปด้วยอะ คือ เออ เฮ้ย เออ
คนละทิศคนละทางคนก็ทางหนึ่งแมวก็ไปทางหนึ่ง
ครับค่ะส่วนวัยรุ่นก็ยังคงต้องตีกันต่อไป
ใช่ครับหลังจากเกิดเหตุเนี่ยบางแอร์เขาได้โทรเรียกตำรวจเข้ามาตรวจสอบ
ครับก่อนพบว่าแมววิเชียรมาศแสนรักอันนี้เป็นแมวพันธุ์ที่แพงมากเลยเนาะคุณชนะนะ
พันธุ์นี้ของผมผม ได้ข่าวมาเออเนี่ยตัวเนี้ย เป็นพันธุ์ไทยนี่ สวยด้วยอะ
ได้ข่าวว่าราคา สามพัน ถึง เจ็ดพัน นะสวยมากเลยนะครับ เออ
เจอครับน้องแมวก็กลับมาครับจนขณะนี้น้องแมวก็ยังมีอาการตกใจอยู่เลยอะฮะ

เกือบซวยไปด้วยเลย เงาวิ่งหายไปเลยเหรอครับ วิ่งหายไปเมื่อคืน
ประมาณตีหนึ่งได้อืมก็กลับมาครับ
ถามแมวหน่อยไหมล่ะ เป็นยังไงบ้างกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ถามว่า

มันก็ตอบสิแมวแมวแมวกลัว
ไหม ไม่

ตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการไล่กล้องวงจรปิด
เพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีนะครับ
เบื้องต้นก็ทราบว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกันแต่อย่างใดครับ
แต่คนเจ็บเนี่ยกลับถูกไล่ทำร้าย
ขณะที่กำลังเดินอยู่ข้างถนนโดยไม่ทราบสาเหตุนะฮะ

กลายเป็นว่ามาทำให้ร้านเขาเสียหายเนี่ย
ถ้าจับตัวได้ก็ต้องมาทำการชดใช้เขาด้วยนะ

คุณผู้ชมครับคลายล็อกคลายมาตรการ

ไปสนุกไปสนานกันในยามกำคืน
อย่างที่ประจวบก็มีคนออกมาจวด
แต่จวดอย่างเดียวไม่พอเล่นตีกันด้วย
สุดท้ายร้านเดือดร้อนโดนสั่งปิดเลยครับ
๑ระดับสุดท้าย๒สุดท้ายแหน่งสุดท้าย
เลยลอยแล้วหมด

โอ้โหเนี่ยพอจวดกันจนขาดสติ เออก็จุบจับจุบจับอย่างเงี้ยแหละ

เนี่ยครับตีกันอยู่หน้าผับตรงนี้ฮะตรงนี้เป็นร้านอาหารแบบกึ่งผับ
ริมถนนสุขจิตนะครับเขตเทศบาลเมืองประจวบคิริขัน
กลุ่มนักเที่ยวฮะทะเลาะกันตีกันหน้าร้านบานปลายพาพวกมาตีด้วยครับ
จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายคนนะจากในคลิปเอาจริงเห็นแว๊บเหมือนมีคนเนี่ย
คุมเชิงแล้วก็ถือปืนอยู่ในมือด้วยนะ
โอ้โหนี่กลัวมากอะถ้าเกิดเกิดลั่นขึ้นมานี่จะพลาดหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้น
ไปถามนักเที่ยวที่อยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่าในร้านมีการเล่นดนตรีสดช่วงหัวค่ำ
แต่ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงใกล้ปิดร้านแล้ว
ดีเจก็กำลังเปิดเพลงนักเที่ยวก็เต้นกันสนุกสนาน
แล้วคงมีการตะลุมบอลหน้าเวทีอะค่ะหรืออาจจะเป็นลักษณะของเมา
เมาแล้วเหยียบเท้ากันหรือเปล่าหรือมีการเขม่นกัน
เลยทำให้มีการทะเลาะวิวาสจนคนนึงเนี่ยถูกกระทืบสลบไปเลยอะคุณ
คืออย่างนี้ฮะที่ผับแห่งนี้นะเขาว่าอย่างนี้
เมื่อสองถึงสามปีก่อนก่อนโควิดเคยเกิดเหตุทะเลาะวิวาส
แล้วยิงปืนใส่กันจนมีผู้บาดเจ็บมาแล้ว
ตอนนั้นน่ะร้านถูกสั่งปิดไปแล้วครั้งหนึ่ง
ต่อมาหลังจากพิษโควิดสิบเก้าร้านก็ปิดอะดิ
แต่ตอนนี้เพิ่งจะเปิดให้บริการเพราะเขาคลายล็อกใช่ไหม
เปิดให้บริการมาบอกว่าไม่ถึงยี่สิบวัน
มาอีกแล้วตีกันอีกแล้วครับ
ซึ่งล่าสุดนะครับนายอำเภอเมืองประจวบคิริขันก็ได้มีคำสั่ง
ปิดร้านเลยปิดร้านนี้ไปอีกแล้ว

อันนี้ไม่รู้จริงอย่างนี้ละกันนะครับ
ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่ายังไม่มีผู้เสียหายหรือว่าผู้บาดเจ็บไปแจ้งความ
เพื่อดำเนินคดีแต่อย่างใดแต่สุดท้ายแล้ว
ไอ้ที่น่าเห็นใจก็คือเจ้าของร้านนะโอ้โหสุดท้ายไม่สามารถประกอบกิจการได้อีกแล้ว
เปิดร้านกะจะให้คนสนุกมันไม่สนุกแล้วอะสินะ
เรื่องนี้ก็เหมือนกันไม่สนุกเลยค่ะก็คือเรื่องของอุบัติเหตุ
หนุ่มคนนึงค่ะคาดว่าน่าจะหลับในเลยขับรถพุ่งชนรั้วบ้านเลยค่ะ

โอ้โห บินอย่างนี้เลยอะ คุณดูค่ะ ชนเสาไปหนึ่งทีแล้วกระโดดข้ามรั้วบ้านไปเลยนะคะ
เหตุการณ์เนี้ยบันทึกไว้โดยกล้องวงจรปิดของบ้านหลังนึงค่ะจะเห็นว่ารถกระบะสีบรอน
ทะเบียนเนี่ยเพชรบูรณ์นะขับมาด้วยความเร็วอยู่บนพื้นที่หมู่สิบสอง
ตำบลสะกรวดอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ จู่ๆคือเหมือนกับเสียหลักพุ่งไปข้างทางอะค่ะ ครับ
ครับ แล้วรถเนี่ยกระเด็นเกือบถึงยอดมะพร้าวอะ คือมันสูงมาก เดี๋ยวนะ
คุณลองนึกภาพยอดมะพร้าวนะ รถนี่แม่งติดปีกพุ่งทะยานขึ้นไปเลยเหรอ
สุดท้ายมันก็ตกลงไปอยู่ภายในรั้วบ้านของนายไพฑูรย์อ่องละอซึ่งเป็นอดีตผอโรงเรียนอนุบาลศรีเทพเนี่ยพังเสียหายอย่างนี้เลยค่ะ
ไปดูสภาพหน่อยไหมคุณจูด้ง สภาพรถเป็นยังไง
นี่ครับส่วนรถกระบะนะฮะพังเสียหายทั้งคันเลยครับนี่เห็นไหมอู้
โดยมีนายผู้ชงมากสินนะครับชาวตำบลระวิงเป็นคนขับครับมีอาการปวดบริเวณคอนะครับ
แล้วก็มีแผลถลอกตามร่างกายเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะ
เคาะดีนะดูสภาพรถแล้วอุบัติเหตุมันน่ากลัวขนาดนั้นแค่คอเคล็ดเหรอ

กู้ภัยเขาเลยช่วยปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไปนะครับ
โดยนายผู้ชงเนี่ยเขาเล่าว่ากำลังขับรถไปหาแฟน
ที่ตำบลประดูกงามอำเภอศรีเทพครับ
ทำให้รถเสียหลักเกิดอุบัติเหตุขึ้นครับ
แต่ว่าโชคดีที่ตัวเองเนี่ยบาดเจ็บไม่มากครับ
คนที่ขับรถที่เกิดอุบัติเหตุก็เจ็บไม่มาก
ส่วนเจ้าของบ้านนะคะเจ้าของบ้านที่เสียหายเนี่ยค่ะ
เขาว่ายังไงไปสอบถามจากภรรยาค่ะ
ซึ่งเขาก็ได้โพสต์เฟซบุ๊คเล่าให้ฟังว่าปกติทุกวันเนี่ยนะคะ
เจ้าของบ้านจะต้องออกมายืนรอใส่บาทที่หน้าบ้าน
ซึ่งช่วงเวลาจะเป็นช่วงเวลาที่เกิดเหตุพอดี
อันนี้นี่จะมีคนนี้มายืนใส่บาทหน้าบ้านเป็นประจำ

แต่ยังเคราะห์ดีที่วันนั้นพระไม่มาบินทบาท
ก็เลยไม่ได้ออกมา
คุณจูด้งคุณชนะอีกอย่างหนึ่งพระก็รอด
คนที่เป็นเจ้าของบ้านก็รอด แล้วเนี่ยรอดเพราะอะไร
คุณสังเกตที่คอเลยค่ะไหนไหน
เนี่ยค่ะ นายภัยทูลเนี่ยห้อยพระพุทธชินราช

รวมถึงหลวงพ่อเงินที่หลายคนเชื่อว่า
แคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุ
ว่ากันไปถึงเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่นี่นี่
ถือว่าเคราะห์ดีกันทั้งคนขับรถกระบะแล้วก็
คนที่เป็นเจ้าของบ้านด้วยนะแต่เรื่องของอุบัติเหตุ
เราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครระวังระวังกันให้ดี
ต้องครับใช่ครับคุณผู้ชมไปดูเรื่องของอุบัติเหตุกันอีกสักหนึ่งข่าวครับ
รถกระบะครับขี่มาอยู่ดีครับ
โอ้โหล้อไหม้ครับไฟไหม้ลุกเลยฮะ
โอ้โหไฟนี่โหลุกกระหึ่มเลยคุณผู้ชม
นี่ครับรถกระบะทึบเนี่ยวิ่งมาด้วยความเร็วนะฮะ
แต่พอเจอถนนลื่นเนี่ยประกอบกับคนขับนี่ก็ตกใจเบรกด้วยนะครับ
ยิ่งทำให้รถเนี่ยเสียหลักหมุนควบคุมไม่ได้เลยครับ
แล้วก็พลิกคว่ำในที่สุดคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะฮะ
กล้องหน้ารถอีกคันหนึ่งนี้ก็จับภาพไว้ได้นะครับ
โดยคนในรถเนี่ยเป็นสองสามีภรรยานะไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมาก

เวลาที่ขับรถอันนี้จะเป็นรถบรรทุกสินค้าก็เช็คล้อสักนิดนึงนะครับ
ว่าดอกยางมันหมดหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ฮะ
ก่อนที่เราจะขับจะได้ลดการเกิดอุบัติเหตุนะครับคุณผู้ชมครับ
เราลากันไปด้วยคลิปแมวเสี่ยงทายว่าจะอยู่บ้านหรืออยู่วัดครับ
ครับขอบคุณผู้ชมที่ส่งข้อความมากันด้วยนะครับ

ทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง